การประทึกนี้นะครับก็มีคลิปหลายกล้องหลายมุมอยู่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยกระบะเสียหลักมาเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็มาพุ่งชนรถสองคัน
คือเบนท์กับฮอนด้าแอคคอร์ดที่จอดอยู่หน้าบริษัท
ดูจังหวะที่เกิดเหตุหน่อยค่ะ ครับ
อันนี้ คลิปมุมแรกก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปดูคลิปมุมอื่นๆกันต่อด้วย มุมนี้นะ

เห็นไหมรถสองคันเขาจอดอยู่ดีแต่มีรถคันหนึ่งเสียหลักครับ

โอ้โหกระบะเนี่ยอัดเข้าไปเต็ม แล้วมีอีกมุมหนึ่ง ใช่ค่ะ

เข้ามาแล้วค่ะกระบะไฟมาแล้วอ่าพุ่งเข้า นี่ มาแล้วครับ นี่โอ้โห
มุมนี้นี่คือเห็นใกล้แล้วก็เห็นความเสียหายเยอะเลยนะคะใช่ฮะ
แต่คุณเชื่อไหมฮะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้ กระบะคันที่มาชนเนี่ยขับหลบหนี
ใช่ถึงแม้ว่าเขาชนอัดมาแล้วประตูทางฝั่งคนขับเขาจะลงมาไม่ได้
เขาลงมาอีกฝั่งหนึ่งนะประตูคนนั่งข้างคนขับ
มายืนงงสักพักนึงขึ้นรถกระบะแล้วก็ถอยรถหนีไปเลยค่ะ
นั่นสิ เนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบแปดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
หน้าบริษัทรักษาความปลอดภัยที่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี
แล้วรถสองคันที่เสียหายคุณผู้ชมเบนส์กับฮอนด้าแอคคอร์ด
เนี่ยคือตอนที่หลังจากเกิดเหตุแล้วเห็นไหมคะคนขับรถกระบะน่ะเลิกลักเลิกลักอะ
แล้วเปิดประตูออกทางฝั่งคนขับไม่ได้ก็ลงมาอีกฝั่งหนึ่ง
เมื่อกี้ออกมาดูแล้วนะ อ่าเสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปเหมือนเดิมนี่ถอยแล้วค่ะ
ถอยเสร็จแล้วปั๊บหนีไปเลยค่ะ โอ้โห คุณชนความเสียหายขนาดนี้คุณยังหนีอีกเหรอ?
คิดดูสิไม่ใช่แค่รถสองคันนะเสาโครงหลังคาก็เสียหายไปด้วย

ใช่ค่ะไปเลยอะเนี่ยให้เห็นจนออกไปเลยอะ
อืมเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะทางผู้จัดการบริษัทเนี่ย
นายนัทธวุฒิบอกว่าคืนวันนั้นน่ะฝนตกแล้วตัวคุณนัทธวุฒิเองอะ
ก็กำลังพักผ่อนอยู่เพิ่งจะหลับไปอะตอนชนได้ยินเสียงอะ

ปรากฏว่าตอนวิ่งลงไปดูเนี่ยเจอรถเบนท์ที่ชนอัดก๊อปปี้อยู่
แล้วล้อหน้าล้อหลังมันผิดรูปไปเลย
ส่วนตัวรถบุบทั้งแถบคุณดูสิความเสียหายนี่ไม่ต่ำกว่าสี่แสนนะ

รถสองคันไม่พอเสาหลังคาพังเสียหาย
ไม่เจอคนขับรถค่ะคนขับรถกระบะไม่เจอ
มีแต่เพื่อนบ้านที่เขาดูเหตุการณ์อยู่
แล้วพอมาไล่ดูกล้องวงจรปิดเพิ่งเห็นว่าโอ้ย
เอาตัวเองลงจากรถไม่ได้ลงมาอีกฝั่งนึง
แล้วพอมาดูความเสียหายกลายเป็นว่าขึ้นรถ
ใส่เกียร์อาถอยหลังแล้วไปเลยค่ะ
ถามว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไร
ถนนลื่นด้วยแหละค่ะเพราะตอนนั้นฝนตก
แล้วคนขับอาจจะมีอาการมืนเมาด้วย
หรือจะมีจากสาเหตุอื่นอันนี้ต้องไปตรวจสอบต่อนะ
แล้วตอนนี้ไปแจ้งความแล้วที่สพสวนพริกไทย

คือเขาอยากให้กระบะคันนี้มาแสดงความรับผิดชอบค่ะ
ได้ยินเสียงตุ้มไอ้เราก็คิดว่าฟ้าผ่า

จนแบบเหมือนได้ยินเสียงคนมาโวยวาย
อยู่ข้างล่างเยอะแยะมากมายแต่มันไม่ใช่คนที่ก่อเหตุไง
มันเป็นเพื่อนบ้านแถวนั้นนะครับ

มันตะโกนเรียกให้ให้ลงไปดูว่าข้างล่างมีรถชน
ก็เลยรู้ว่าข้างล่างมันรถชนรถที่บริษัทของของเจ้านาย

ตัวนั้นเมาแน่นอนเพราะว่าทำไมถึงว่ามั่นใจว่าเมา
เพราะตรงนั้นมีขวดนมเปรี้ยวขวดขนาดใหญ่เลยอะ

แค่อยากได้ให้คนรับมารับผิดชอบแค่นั้นเอง
ไม่ได้อะไรคือคุณก็มารับผิดชอบต่อสังคม
เพราะว่าเราจะปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปไม่ได้
เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วปล่อยผ่านไป

ใช่ไหมครับ
เพราะ ว่ามัน ทรัพย์สินเราเสียหาย ได้ ค่ะ

โดยที่คุณไม่ออกมารับผิดชอบอะไรเลยขอโทษ
มีคำถามว่านอกจากถนนลื่นแล้ว
คนขับกระบะคันนี้เมาหรือเปล่า

แต่ไม่ว่าจะกรณีใดคุณต้องรับผิดชอบ
รถทั้งสองคันเขาเนี่ยคือมีประกันชั้นหนึ่งนะ

แต่เรื่องการตามตัวกระบะคันนี้ค่ะ

ให้เขามาดำเนินการมารับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ ครับ